ต่อที่แนวทางที่ทททจะเชิญเซเลบดังมาร่วมเขาดาวภูเก็ตที่ปีใหม่ภูเก็ตเนี่ยนะฮะ
ไปมาดูเหมือนเงียบเงียบยังไงคือจะเชิญลิซ่าแบ็คพิ้ง
เหมือนเพลียใจโดนตั้งคำถามนี้ว่าตกลงแล้วเชิญไหมเชิญลิซ่า
แล้วลิซ่าจะมาหรือไม่แต่แนวทางจริงเนี่ยมาจากท่านผู้ว่าการ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเชิญลิซ่าแบ็คพิงค์นี่เขาดังขนาดไหนอะ
เขาดังระดับ Guinness World Record อะบันทึกทุกสถิติที่ผ่าน YouTube มาหมดแล้ว
ถามใครเนี่ยลิซ่าเขาฉีดเข็มสามหรือยัง
เขาจะมาประเทศไทยนี่แสดงว่าหมอหนูเฉยเมยมาก
หมอหนูไม่ตื่นเต้นเลยเหรอนี่เราประเทศไทย
เราจะเชิญลิซ่าแบ็คพิงนะฮะไม่อยากตอบ
ให้ไปถามนู่นกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็แล้ว

ก็ไปถามเขาสิที่กระทรวงสาธารณสุขอะ
ให้ไปถามตรงนู้นหมอหนูไม่รู้ไม่อยากจะตอบครับ
ทำไมท่านยุ่งอะไรนักหนายุ่งสิก็ลุงตู่ไง

ศจิกายนนี่คือภารกิจของกระทรวงสาธารณสุข
ต้องเร่งรับมือในการเปิดประเทศ

ที่ไม่ตอบเรื่องลิซ่าเพราะเครียดเรื่องเปิดประเทศหรือเปล่าหมอหนู

มองหน้ามองตามองไม่รู้จะดูอะไรแล้ว
เพราะว่าหนึ่งพฤศจิกายนลุงตู่ประกาศชัดแล้ว
ว่าเปิดประเทศอย่างเป็นทางการนะครับ
ส่วนวันนี้เนี่ยมีรายงานว่าสอบคอชุดใหญ่ชุดใหญ่ชุดใหญ่
ลุงตู่จะมีการประชุมเพื่อผ่อนคลายมาตรการต่างๆ

ล็อกแรกก็คือลดจำนวนจังหวัดที่เป็นแดงเข้ม

จังหวัดที่เป็นสีแดงจาก สามสิบเจ็ด ให้เหลือ ยี่สิบเก้า
ส่วนจังหวัดสีส้มจาก สิบเอ็ด ให้เพิ่มเป็น

ก็จะเป็นมาตรการผ่อนคลายอีกละลอกหนึ่ง

ห้าแสนกว่าครึ่งล้าน ห้าแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด โดสเข็มหนึ่ง สอง สามและสี่นะฮะ
ส่วนภาพรวมประเทศไทย หกสิบสอง ล้านโดสฮะ หก สิบสองล้านแปดแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ด โดส ค่ะ
นับถอยหลังไม่ถึงสามเดือนแล้วไงไม่ถึงสามเดือนมานานแล้ว
เหลืออีกเจ็ดสิบแปดวันตามเป้าหมายลุงตู่หนึ่งร้อยล้านโดสฮะ
ค่ะ วัคซีนคือความ